ไปตามกันต่อกับเรื่องของคดีของผู้กองบอยครับ
ที่มีส่วนทำให้ภรรยาของเขานั้นเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้ตำรวจมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาล
สุดท้ายผู้กองบอยใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเป็น
เงินห้าแสนบาทครับพนักงานสอบสวนสอนอราชพร้าวคุมตัว
ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือว่าผู้กองบอยนะครับ
เป็นสารวัตรสืบสวนสนวังทองหลางเป็นผู้ต้องหายิงนางสาวพิม
ชดาพรภูแย้มใสหรือว่าน้องนุ่มนิ่มนะฮะ
เป็นภรรยาเขาแหละเป็นแฟนสาวคุณนุ่มนิ่มอายุสามสิบปีนะฮะ
ก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักแถวบางกะปินะฮะ
วันนี้นำตัวไปฝากขังผลัดแรกในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พันธุ์ตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยที่สารภาพมาแต่ว่าเป็นการสารภาพ
ให้การภาคเศษอ้างว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นการยื้อแย่งปืนกันนะฮะไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะฮะ
ผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์จะกล่าวอย่างไรก็ได้
แต่ตำรวจมีหลักฐานที่ชัดเจน
จึงแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุประกอบการให้การตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
จากการพูดคุยกับผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับว่าผู้กองบอยก็เครียดนะ
ยืนยันเหมือนกันว่าตำรวจจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
เพราะมีการแจ้งข้อกล่าวหาหนักที่สุดไปแล้ว
หลังจากนี้อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะพิจารณาในคดีอย่างไร
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนไม่ได้สั่งคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าการพิจารณาตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ย
ประกอบกับผู้ต้องหาเองก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี

แล้วก็ไปร่วมพิธีในการเชิญดวงวิญญาณของแฟนสาวที่บ้านที่จุดเกิดเหตุด้วยครับ
คือถ้าเขาเนี่ยไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีหรือ ไม่มีพฤติการที่จะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะฮะ แล้วก็มีหลักประกันที่แน่นอนนะครับเราก็จะไม่คัดค้านการประกันตัวนะครับเพราะว่า โดยพฤติการแล้วเนี่ยณวันเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุเนี่ยทางทางผู้กองเนี่ยก็เห็นมาคุยกับทางแม่ของผู้เสียหายอยู่นะฮะ
แล้วก็คุยเรื่องการเยียวยาเรื่องอะไรเนี่ย
แล้วก็ เรียกมาสอบเรียกมาอะไรก็เขาก็มานะฮะให้ความร่วมมือ
ด้านทนายความของผู้กองบอยชื่อว่านายนิติศักดิ์มีขวดบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยผู้กองบอยเองก็ให้การภาคเศษปฏิเสธไปตามข้อเท็จจริงนะ
ซึ่งก็จะมีการต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปโดยที่ให้การไว้กับพนักงานสอบสวนสนราชพร้าวเนี่ย
ว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่การจงใจฆาตกรรม
สำหรับประเด็นการกลับคำให้การบอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ขณะที่เกิดเหตุตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการต่อสู้คดี
ส่วนสภาพจิตใจของผู้กองบอยตอนนี้รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ผมคุยกันเบื้องต้นก็ตามข้อเท็จจริงที่เขาให้การไว้ในชั้นตำรวจนะครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่ในสำนวนตำรวจที่ตามข่าวออกไปนะว่ามันมีมันมีเหตุกันอยู่แล้วก็ไม่ได้เจตนาที่จะถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันเกิดมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบตามข้อเท็จจริงกันวันนี้ก็มาตำรวจก็มาฝากขังนะครับเราก็ใช้สิทธิตามกฎหมายในการประกันตัวส่วนจะได้ รับการปล่อยตัวชั่วคราวไหมนี่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล
คำให้การที่ไม่ตรงกันคือตอนแรกเนี่ยผู้กองบอยเขาตกใจ
เขาก็เลยบอกว่าแฟนเขาเครียดก็เลยฆ่าตัวตาย
แล้วก็โดนภรรยาจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดผู้กองบอยได้ยื่นหลักทรัพย์ห้าแสนบาทเพื่อขออนุญาตประกันตัวแล้วก็ศาลนั้นอนุญาตให้ประกันตัวไปแล้วนะครับ
ขณะที่ทางด้านของพี่ชายของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายกฎกิติพัฒน์ก็บอกว่ามั่นใจว่าการเสียชีวิตของน้องสาวไม่ใช่ปืนลั่นอย่างแน่นอน
แต่อาจจะเป็นการพยายามป้องกันตัวเองจากฝ่ายผู้กองบอยจนทำให้มีเขม่าวดินปืนไปอยู่ที่มือของน้องสาวด้วย
และหากผู้ต้องหาเนี่ยได้ประกันตัวแล้วเนี่ยนะฮะจะเดินทางไปกรสินเพื่อไปกราบขอขมาศพน้องสาวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ติดขัดอะไรมาได้
เพราะถึงอย่างไรผู้ต้องหาก็เป็นพ่อของหลานก็คือเป็นพ่อของลูกของผู้เสียชีวิตนั่นเองจะไปก็ไปได้ก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับ